เป็นเหตุสลดที่จังหวัดสุรินครับ
คือพระรูปนี้นะฮะ
ทำไมพระรูปนี้ท่านไม่มาสักที
พระรูปอื่นก็ไปสวดอภิษฐรรมให้กับญาติโยมก่อน
ปรากฏว่าบ่ายอีกวันหนึ่ง
ไปเจอท่านลอยขึ้นมาจากสระน้ำ
อืม ค่ะ ท่านเสียชีวิตท่านมรณภาพนะครับ เหตุเกิดในวัดโพธิราชสามัคคี
บ้านตะบันตะบนสลักใดอำเภอเมืองสุรินครับพระที่จมน้ำมรณภาพคือ
พระสุวรรณมรกฏอายุหกสิบเก้าปีท่านบวชมาได้หนึ่งพรรษาครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ตรงสระน้ำขนาดกว้างห้าเมตรยาวสามสิบเมตร
สระใหญ่นะฮะแล้วก็ลึกห้าเมตรครับ หลังจากร่างของท่านลอยขึ้นมานะครับ
พระในวัดแล้วก็ญาติโยมก็ช่วยกันนำขึ้นจากสระน้ำมาไว้ใต้ต้นไส
ให้เจ้าหน้าที่ตรวจชนสูตรครับสอบถามพระสงฆ์ภายในวัดนะครับ
ทราบว่าช่วงเย็นวันพุธครับพระสงฆ์ในวัดเนี่ย
ได้รับนิมนต์ไปสวดอภิษฐรรมญาติโยมที่เสียชีวิตในบ้านตะบัน
ไม่ไกลจากวัดหรอกครับพระแต่รูปก็ครองจีวร
จะออกจากวัดใช่ไหมฮะแต่พระรูปอื่นอื่นเนี่ย
ก็รออยู่พักใหญ่เอ๊ะทำไมพระสุวรรณท่านไม่ออกมาสักที
ก็ไม่รอแล้วล่ะนะครับจะได้เวลางานก็ไปบ้านงานเลย
หลังจากสวดอภิษฐรรมเสร็จแล้วก็กลับมาที่วัดครับ
แล้วก็ตามหาพระสุวรรณเอ๊ะท่านไปไหนนะท่านไปไหนนะ
ไม่เจอครับจนกระทั่งอีกวันหนึ่งสี่โมงเย็นแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมครับจึงเห็นร่างพระสุวรรณเนี่ย
ลอยขึ้นจากสระน้ำครับ จึงช่วยกันนำศพขึ้นมานะครับ
แล้วก็พบว่าร่างกายท่านเนี่ยครองจีวรครบชุดนะ
เหมือนท่านจะออกไปงานสวดเมื่อวานนี่แหละนะครับพบว่ามือขวาเนี่ย
ไขว้แล้วก่ายหน้าผาก คล้ายกับคนนอนหลับปกตินี่แหละครับ
เมื่อตรวจสอบประวัติพบว่าท่านมีโรคประจำตัวเป็นความดันสูงครับ
เบาหวานแล้วก็เคยผ่าตัดข้อเข่ามาเมื่อไม่นานมานี้ ครับ
นายพัฒนาพยงหอมท่านผู้ใหญ่บ้านตะบันเนี่ย
ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะท่านจะมรณภาพได้ยังไงนะ
อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าทำให้ท่านเนี่ยเดินไปตกสระน้ำหรือเปล่า
ขอให้แพทย์เวรโรงพยาบาลสุรินทร์ช่วยหน่อยช่วยส่งศพผ่าพิสูจน์หน่อย
อยากจะทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงแล้วก็ให้ตำรวจเจ้าของคดีเนี่ย
สืบสวนสอบสวนหาต้นต่อผู้ที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องในช่วงเกิดเหตุนะครับ
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นธรรมต่อไปครับ